คุณผู้ชมนายเด่นภูมินายเด่นภูมิที่อ้างตัวว่าเป็นโมเดลลิ่งหลอกดัดเสียง
ทำเป็นสาวประเภทสองแล้วก็ล่อลวงหญิงสาวโดยเฉพาะพริตตี้หน้าตาดีอะค่ะ
หลอกชวนเข้ามาทำงานกลายเป็นว่าบังคับให้เขาเสพยา
ข่มขืนเขาชิงทรัพย์เขาถ่ายคลิปเอาไว้แบล็คเมล
เมื่อวานจับได้ วันนี้ไม่ไปทำแผนนะคะ ครับ อืม

ทำทีเป็นเหมือนรู้ขั้นตอนของกฎหมายเมื่อวานนี้จำได้ไหมคะ
ตอนจับนายเด่นภูมิได้นายเด่นภูมิบอกว่าขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ครับ ไม่ให้สัมภาษณ์สื่อและปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา อืม
วันนี้ขอใช้สิทธิ์ผู้ต้องหาอีกนะเหมือนเขารู้เรื่องเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม
ผมขอไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือมันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่ขอได้
แต่เขาก็บอกเขาขอไม่ทำแผนผมขอทนายความคือเขารู้ขั้นตอนแบบนี้หมดเลยนะ
คุณภาคภูมิครับวันนี้ตำรวจก็เลยไม่ได้พาตัวในเด่นภูมิ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ คือผู้เสียหายคดีนี้สามสิบหกคนอย่างน้อยนะ
อาจจะแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ไม่ได้เยอะมาก
แต่ข้อหาต่างเหล่านี้มันหลายพื้นที่นะคะ หลายความผิดต่างกรรมต่างวาระแน่นอนครับ
โทษหนักแน่นอนนี่คือผู้เสียหายที่เขามาชี้ตัว
มาชี้ตัวนายเด่นภูมิอันนี้คือภาพล่าสุดวันนี้เลย นี่ค่ะ ครับ
นายเด่นภูมิวัฒนโชธพินโยอายุสามสิบเก้านะคะคือตำรวจกองบังคับการปราบปราม
ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสนบางขุนเทียนรับตัวไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
คือเดิมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมตำรวจเขาคุยกันว่าจะพานายเด่นภูมิไปทำแผน
จะพานายเด่นภูมิไปชี้จุดเกิดเหตุตำรวจเขาเตรียมกำลังตำรวจดูแลความเรียบร้อย
ป้องกันเหตุความวุ่นวายเอาไว้นะแต่พอตำรวจไปสอบปากคำเพิ่มตอนเช้า
ทางผู้กำกับบอกว่าผู้กำกับสนบางขุนเทียนนะคะ
บอกว่านายเด่นภูมิผู้ต้องหาขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ขอใช้สิทธิ์ไม่ไปชี้จุดเกิดเหตุขอใช้สิทธิ์ขอทนายสู้คดี
แล้วก็ยืนยันเหมือนเมื่อวานว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ปฏิเสธทุกข้อหาที่ถูกออกหมายจับขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้นนี่ค่ะ
ครับ คือตามหลักกฎหมายเป็นสิทธิ์ของเขาจริงนะคะ
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาทุกคนที่สามารถร้องขอในลักษณะแบบนี้ได้
แล้วนายเด่นภูมิร้องขอทุกอย่างเลยตามสิทธิ์ของผู้ต้องหา
เด่นภูมิตำรวจบอกว่าหน้าตาก็ดูเครียดนะคะ
กว่าเมื่อวานเมื่อวานจะหน้านิ่งเฉยดูเหมือนแบบปฏิเสธตลอด
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะนะวันนี้เครียด
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ
กลัวว่านายเด่นภูมิจะคิดสั้นระหว่างถูกควบคุมตัว
สำหรับพื้นที่สนบางขุนเทียนมีผู้เสียหายสองคนนะคะ
ที่แจ้งความดำเนินคดีกับนายเด่นภูมิเอาไว้
ก็แยกความผิดเป็นสองคดีนะคะ
เนื่องจากหนึ่งในนั้นนะคะเกิดเหตุตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ส่วนอีกคนนึงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเดือนพฤษภาคม
ก็แยกเป็นสองคดีนะคะ
ก็คือที่ไม่ขอไปทำแผนเนี่ย

ที่โดนรุมแบบปึ้งปั้งปึ้งปั้ง ใช่ไหม
ก็ผู้เสียหายญาติพี่น้องเขาทนไม่ไหวหรอก

ใช่แล้วผู้เสียหายเขาก็ไปไปชี้ตัวไปเนี่ย

วันนี้เลยขอไม่ไปทำแผนขอไม่ไปชี้จุดนะคะ

มีพริตตี้สองคนที่ตกเป็นผู้เสียหายนะคะ

ตามภาพนี้เลยไปชี้ตัวยืนยันผู้ต้องหา
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีผู้เสียหายทั้งคู่พอเห็นหน้าผู้ต้องหา ครับ พอเห็นหน้าในเด่นภูมิเนี่ยนะ
เขายังกลัวกันอยู่เลยนะคะเพราะว่าโอ้โหเขาก็ไปนึกถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เขายังหวาดภาวะกันอยู่ก็ชี้ตัวเนี่ยแหละค่ะนายเด่นภูมินี่แหละ
ผู้เสียหายสองคนนี้บอกผู้เสียหายบอกว่าจำได้แน่
ชี้ได้ไม่ผิดตัวแน่นอนนี่นะคะ ส่วนที่มีข้อมูลรายงานข่าวก่อนหน้านี้
ที่ตัวผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าไม่ได้บังคับให้เหยื่อแต่ละคนเสพยาเสพติด
แต่เหยื่อสมัครใจที่จะเสพยาเสพติดเอง และเหยื่อเป็นคนเตรียมยาเสพติดมาเอง ครับ
ผู้เสียหายสองคนนี้ยืนยันบอกไม่จริง ในเด่นภูมิพูดไปเนี่ยโอ้โห อืม
คือโยนความผิดไปให้ผู้เสียหายเขาอีกอะเรื่องยาเสพติดอะผู้เสียหายบอกไม่ใช่ไม่จริงเลย
คือตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะโดนขู่นะคะ คือนายเด่นภูมิเอามีดมาขู่และบังคับให้ทำตามทุกอย่าง
ผู้เสียหายบอกว่าขอยืนยันเลยว่าเธอไม่เคยเสพยาเสพติดมาก่อน
ขู่แบบนี้เลยอะค่ะ
พูดเลยว่าถ้ามึงคิดจะหนีก็คือมึงลงไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า จะขึ้นจะลงจะออกจากห้อง
พอเขาพูดคำว่าไอหีบศพไหมหนูคือจินตนาการไปแล้วว่า
จะเหมือนในข่าวหรือเปล่าที่เขาเอาไปยัดในหีบเอาไปฆ่าอย่าง
คือกลัวมากคือหลังจากนั้นหนูไม่ไม่ได้ไป
ทำงานเลยค่ะคือหลังจากที่เจอเขาก็คือไม่
ไม่เคยรับงานเอ็นอีกเลย เลิกเลยค่ะไม่เอาแล้วเข็ดแล้วกลัว
จำได้ค่ะสามารถชี้ตัวได้ค่ะอ๋อไม่ใช่ค่ะ
หนูไม่ได้เอาไปค่ะเขาเป็นคนเตรียมมาเองค่ะ
ทั้งอุปกรณ์ทั้งยาค่ะ ทีนี้นะคะทนายความของผู้เสียหายนะคะ
ทนายวรกรพงธนากุลบอกว่าก็ไม่ว่าตัวนายเด่นภูมิจะให้การยังไงอะ
เชื่อว่าเอาผิดนายเด่นภูมิได้แน่ๆ อย่างพฤติการเรื่องของการบังคับให้เสพยาเสพติดครับ
เนี่ยค่ะก็ได้ข้อมูลมาว่าตัวนายเด่นภูมิใช้หลอดไฟในห้องน้ำโรงแรม
มาทำเป็นอุปกรณ์บังคับให้ผู้เสียหายเสพยาเสพติดนะคะซึ่งเรื่องแบบนี้คนทั่วไป
ไม่มีใครเขารู้หรอกค่ะว่าจะต้องทำอะไรกันยังไง
คือนายเด่นภูมิคือทำเองทุกอย่างอุปกรณ์อุปกรณ์ในการเสพยา
ส่วนพฤติการที่เคยก่อเหตุกับเหยื่อสามสิบกว่าคนเนี่ยค่ะทนายความก็บอกว่ามันก็เพียงพอ
สารจะเห็นได้ว่าตัวนายเด่นภูมิก่อเหตุจริงแล้วมันก็มีหลักฐานอื่นอีกเยอะเลยนะคะ
คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงที่คุยกันหรืออะไรต่างข้อความที่คุยกัน
หลอกลวงเขาให้มาทำงานอะไรแบบนี้ค่ะมันสามารถนำไปประกอบสำนวนคดี
เพื่อเอาผิดในเด่นภูมิได้แน่นอน ถ้าผู้หญิงพูดใช้มีดใช้อะไรเนี่ย
นะแล้วมาข่มขู่ชัดเจนเนี่ยยังไงศาลก็ลงนะฮะ
เขาอยู่สองคนพยานทั้งคู่เชื่อเชื่อผู้หญิง
ผู้เสียหายมากผมเป็นทนายมาตลอดชีวิตลงทุกลาย
เรามีหลักฐานแล้วส่งให้ให้กับตำรวจแล้ว
มีการแชทกันแล้วเขายอมรับว่าเป็น
นะตัวนี้มีหลักฐานแต่เรายังไม่กล้าเปิดเผย
เพราะว่ากลัวเสียรูปคดี แล้วคุณผู้ชมคะ
มาดูประวัติของนายเด่นภูมิหน่อยประวัติอาทยากรเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยถูกดำเนินคดีหกครั้ง หกครั้งนะคะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกคดีครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายพื้นที่สภ.ครับ ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
คดียาเสพติดสพปากเกร็ดจังหวัดนทบุรีเหมือนเดิม
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คดีมีใช้อาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พื้นที่สภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเช่นเดียวกัน
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดคดีเป็นผู้ขับขี่เสพยาเสพติด
ขับรถขณะเสพยาค่ะขณะเมาอะค่ะสอนอทุ่งสองห้องนะคะ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็คดียาเสพติดสอนอบังพลัด
ก็คดียาเสพติดสนพหนโยธินดูสิคะ
ก็เหมือนที่อดีตพ่อบุญธรรมบอก ว่านายเด่นภูมิเนี่ยเข้าเข้าออกออกคุกเนี่ย อืม
เป็นว่าเล่นเป็นประจำจนพ่อต้องไปซื้อหนังสือว่าชีวิตคนในคุกเป็นยังไง
อยากรู้ว่านายเด่นภูมิทำไมถึงไม่เข็ดนะคะ
นี่ค่ะพรุ่งนี้ตำรวจนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาธนบุรีนะคะ
คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่คอนโดแห่งหนึ่งค่ะ
อยู่ในซอยเพิ่มศีลยี่สิบนะคะ
ก็คือเป็นสถานที่ที่ตำรวจจับตัวนายเด่นภูมิได้
นี่ค่ะสภาพภายนอกเป็นแบบนี้
ในโน้ตอายุสามสิบหกปีเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในห้องอะนะคะ
เล่าให้ฟังว่านายเด่นภูมิเป็นเพื่อนของนายโย่งซึ่งเป็นเจ้าของห้อง
ตอนที่นายเด่นภูมิมาอาศัยอยู่เนี่ยชอบอวดว่าเป็นลูกคนรวยมีฐานะ
แต่ไปมีเรื่องแทงคนมาขอมาอยู่ด้วยได้ไหม

อ้างแบบนี้แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพ่อโอนเงินมาให้
โย่งเจ้าของห้องก็เลยอนุญาต ยืนยันว่าไม่รู้ว่านายเด่นภูมิไปก่อคดีร้ายแรงอะไรมาค่ะ อืม
เขาพาเพื่อนเขาไปผมก็ไม่ได้กลับมานี่เลยไม่ได้กลับมานอนนี่แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเพื่อนเขามานอนอยู่ที่นี่ อืมอืมอืมอืม เพราะผมเพิ่งมาอาศัยเขาอยู่แค่ไม่กี่วันก่อนที่เด่นภูมิอะไรเนี่ยจะโดนจับเนี่ย มันบอกว่าเด่นภูมิ จะให้พ่อหรือใครไม่รู้ว่า โอนตังมาให้ แล้วมันก็บอกว่าเด่นภูมิเป็นลูกคนรวยอะไรมันเด่นภูมิมาไม่มีตังค์มาเลยอะไรเงี้ยแล้วขอตังค์ อืม
บอกว่าอยู่ใช่ครับอยู่ดีก็กินข้าวข้าวเปล่าก็กินได้อะไรอย่างนี้
ผมมั่นใจว่าโย่งมันไม่ได้รู้เรื่องไม่อะไรอยู่แล้วเพราะว่า
ผมมาอยู่กับมันเนี่ย มันก็จะอยู่ของมันไปทำงานเช้ามาก็ไปทำงาน
คุณผู้ชมคะอดีตพ่อบุญธรรมของนายเด่นภูมิค่ะนายประสงค์วัฒนโชติพินโยนะคะ
ก็บอกว่าอยากให้นายเด่นภูมิรับสารภาพไปเถอะในสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยสารภาพไปเถอะ
เพราะยังไงหลักฐานมันก็ชัดอยู่แล้ว ครับ อดีตพ่อบุญธรรมบอกว่าเมื่อสิบปีก่อน
ยังเคยให้ ท้า ให้นายเด่นภูมิเนี่ยแทงตัวเอง แล้วก็ฆ่าให้ตายเลย
หมายถึงให้ฆ่าพ่อนะ อะฆ่าเลยที่ท้าแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
อยากให้นายเด่นภูมิติดคุก ถึงขั้นพ่อท้าให้ฆ่าพ่อว่าฆ่าพ่อเถอะฆ่าพ่อเลย
เด่นภูมิจะได้ติดคุก จะได้ไม่ต้องไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับใครอีกครับ
คือว่าอยากให้คนอื่นเขาสบายอะเพราะโอ้โหเมื่อก่อนนี้ก็อยู่สามคนอย่างเงี้ย
ถ้าเขาทำร้ายผมคดีเขาก็ได้หนักก็โดนก็โดนติดนาน
เพราะมันติดน้อยเหลือเกินติดสามเดือนหกเดือน
อย่างนี้ตลอดเวลาเรื่องยาเรื่องอะไรเนี่ยมันน้อย
ท้าเขาด้วยท้าให้เขาแทง หรือมีเอามีดมันก็แทงเลยหรืออะไรแทงเลย
มีปืนก็ยิงเลย คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะทางตำรวจบอกว่า
ก็จะต้องมีการตรวจเรื่องของ ดี เอ็น เอ เรื่องของเชื้อโควิด สิบเก้า
ตรวจกรรมโรคตรวจ เอช ไอ วี ด้วยนะคะ
สำหรับนายเด่นภูมิรายนี้นะคะอืม
เพราะว่าพฤติการการก่อเหตุกับเหยื่อแต่ละรายอะค่ะ
เขาก็เหยื่อเขาบอกว่าตัวนายเด่นภูมิตอนที่ไปข่มขืนเขาเนี่ย
ไม่ได้สวมถุงยางอนามัย ครับ

แล้วก็ต้องใช้เวลาในการตรวจ
ใช้เวลาในการยืนยันผลตรวจ
แต่ละคนในส่วนของผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
เขาก็จะต้องมันก็แตกต่างกันหลายพื้นที่นะ
เรื่องการตรวจลักษณะแบบนี้มันก็ต้องใช้เวลาด้วย

ถ้ายังจับไม่ได้เนี่ยหลายคนก็กังวลนะ